อันนี้คือไปไปเที่ยวกับเพื่อนๆนะคะ ก็มีหลาย ๆ กลุ่มมีประมาณแบบเกือบห้าสิบคนเลยอะไรเงี้ย แล้วก็พอดีวันนั้นก็ เออเออ
คนนั้นที่ที่ที่เป็นคนสนิทของพี่คริสเขาอยู่ในในกลุ่มด้วยอะไรเงี้ยแล้วก็แบบ เลี้ยงวันเกิดกันอะไรเงี้ย ซึ่งซึ่ง
จริงๆแล้วพวกเรารู้กันอยู่แล้ว ก็แปลกใจเหมือนกันว่าทุกคนไม่รู้เหรอ
แล้วก็วันนั้นก็คือทุกคนก็ถ่ายคลิปกันเยอะอะค่ะ ก็พี่คริสมาเซอร์ไพรส์

แต่อาจจะเพราะเราเป็นดาราอะไรอย่างเงี้ยเรา

เขาก็บอกได้ได้ไม่ได้มีอะไรปิดบังอะไรอย่างเงี้ย

เราเป็นคนแบบทำให้คนอื่นรู้เลยเหรอหรืออะไร
ก็ก็ไม่ได้มีดราม่า เป็นยังไงบ้าง
พอแบบเหมือนทุกคนรู้แล้วอะไรเงี้ยได้เช็ค feedback ไม่
ได้เช็คอะต้องไปเช็คกันเองไม่ไม่ทราบเหมือนกัน

เป็นเพื่อนกันหมดแล้ว ถามเขาเองดีกว่ามันไม่เกี่ยวกับเรา

มันไม่ได้สนิทขนาดนั้นนะคือเราไปกันกลุ่มใหญ่มากก็เป็นเพื่อนของเพื่อนเพื่อนคนนู้นเพื่อนคนนี้มันมีหลายกลุ่มมาเกือบห้าสิบคนเลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แสดงว่ากลุ่มเพื่อนก็ให้ผ่านใช่ไหมครับ ก็
ก็ทุกคนรับรู้ค่ะก็น่าจะสักพักแล้วมั้งคะ
ไม่ทราบใน detail ต้องถามเขาเอง ที่เปิดแล้ว
แม่ก็ไม่ได้ปิดนะคะ ก็อยู่ในแก๊งๆนี้แหละค่ะ ก็
ก็คงเหมือนพี่คริสอะค่ะ ก็ก็อยากดูไปเรื่อยๆก่อน
เราก็ใช้ชีวิตปกติแต่คงไม่ อายุขนาดนี้แล้วคงไม่อยากไม่อยาก

ไป นอกวงการ เขาไปทริปนี้ด้วยไหมคะ อืมไปค่ะไป แสดงว่าถ้าเกิดสมมติจะไปหาได้ก็คือต้องไปสืบเอาจากในรูปหรือเปล่า
ไม่บอกแล้วกัน ถือว่าเป็นคนพิเศษหรือยัง
เศษไหมก็ ก็ดูอยู่คนเดียว ดูกันแบบจริงจัง

ต้องบอกอะไร

อยากค่อยดูไปก่อนค่ะ

ไม่กลัวนะจริงเมย์ก็ไม่ได้ปิดอะไร

ดูแลดี แบบว่า
ใจคุยอะไรเงี้ยพี่เมย์ลองแบบ ยอมเปิดใจคุย จริงๆเคยบอกไปแล้วว่าเรา
เราชอบคนจริงใจเราไม่ซับซ้อนอะไรอย่างนี้
ชอบคนง่ายๆ ชอบคนเก่ง ชอบคนทำงาน

เก่ง แล้วก็แบบเออ ไม่รู้ว่าขอดูไปก่อนละกันเดี๋ยว
ถ้าวันหนึ่งใช่เราจะบอกว่าชอบเพราะอะไร

มีโอกาสได้เจอ มีโอกาสได้เจอวนเวียนอยู่ใน

เพราะว่าอาจจะไม่ไม่ชินเท่าไหร่อะค่ะ
แล้วก็ค่อยดูกันไปก่อน
ยอมรับตรงนี้ว่าเราเป็นคนของ รอดูนานไหมคะเพราะใกล้วาเลนไทน์แล้วนะเออเซอร์ไพรส์รับวาเลนไทน์ เมย์ยัง
มีเวลาให้พี่อ้ำไปก่อนละกัน
ให้พี่อ้ำไปก่อนละกันเสียดายยีนสวยๆ
เขาควรจะรีบแต่งงานแล้วมีลูกเลย
เคลียร์หมดแล้วค่ะใครก็ได้ตอนนี้ให้ให้พี่เขามีความสุข

คือเราไม่ค่อยได้เจอกันบ่อยเอาตรงๆคือเมย์ด้วยเมย์มีงานหลายอย่าง
แล้วมีเพื่อนหลายกลุ่มก็ไม่ค่อยได้ไปเจอรู้สึกผิดเหมือนกัน
ที่แบบเวลาเขามีอะไรเราไม่ได้ไปเลยอะไรอย่างเงี้ย
แต่เราก็คุยกันอยู่เรื่อยอะไรอย่างเงี้ย
ไม่เห็นเขามีความสุขอย่างนี้มาตั้งนานแล้ว
รู้สึกว่าเขาสวยแล้วดูเด็กด้วยก็

อยากให้ให้ใครก็ได้ที่แบบทำให้เขามีความสุขจริงๆแล้วก็แบบปิดจ็อบได้แล้ว

อยากเสียดายเขาเขาสวยอะถ้าเขามีลูก
ลูกเขาต้องหน้าตาดีมากถ้าอยากมีลูกเขา ไม่รู้เหมือนกัน
ไม่มีใครช่วยไม่ได้ ไม่ชอบดูเองอะค่ะ
ไม่เคยปรึกษาใครเลยอะค่ะ ก็เลยอยู่กันถึงทุกวันนี้ อะช่วงนี้เห็นพี่เมย์ดูสวยขึ้นเนาะดูสวยขึ้นกว่าเมื่อก่อน จริงเหรอ
มันก็ happy กับทุกครั้งแหละ
แต่ว่าทุกครั้งมันก็เป็นช่วงระยะเวลา
ตอนนี้เราไม่ได้คาดหวังอะไรอะไรอย่างเงี้ยเราก็เลยรู้สึก
แล้วก็โอเคตอนนี้ก็มีละครด้วยอะไรอย่างนี้
มีโอกาสดีก็แฮปปี้อะค่ะ

ให้บทดีๆเราตลอดอะไรเงี้ยจนตอนนี้ก็เหมือนเป็นนักแสดงช่องวันไปแล้ว ก็โอเคนะก็ก็โอเคก็ทำงานผลงานให้ดีที่สุด ตอนนี้ก็ ข่าวดีก็คือมีละครดูละครไปก่อนนะคะ ส่วนเรื่อง คู่มีเมื่อไหร่บอกแน่นอน
พี่เมย์คนโฟกัสก็ดูรูปหน้าเปลี่ยน ทำอะไรทำอะไรมาหรือเปล่า
ดูรูปร่างเปลี่ยนเปลี่ยน ไม่ก็อ้วนขึ้นผอมลง ก็ปกตินะแต่ว่าทำอะไรหรอ

ก็คือนิดๆหน่อยๆแต่ว่า

ขอบคุณค่ะ